มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าสามสิบเอ็ดธันวาคม
มีผู้ชายคนนึงเขาก็พาลูกน้องพาครอบครัวไปเขาดาวน์ที่ริมหาดที่ภูเก็ต
ปรากฏว่าลูกน้องในกลุ่มเขาไปจีบสาว
สาวคนนี้เขามากับกลุ่มวัยรุ่นโอ้โหเป็นสิบคนเลย
แล้วกลุ่มนั้นไม่พอใจก็เลยมามีเรื่องทะเลาะกัน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไปช่วยลูกน้องปรากฏว่าถูกแทงสวนเข้ามา
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเหตุการณ์นี้มีคนร้ายที่ก่อเหตุมอบตัวแล้วสองคนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ตำรวจสภ.เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต
ได้รับแจ้งจากนางสาววาสนาสาลีอายุยี่สิบสี่ปี
เธอแจ้งตำรวจว่าแฟนหนุ่มของเธออายุยี่สิบหกอะค่ะถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
กำลังสังสรรค์กันอยู่เลยตอนเขาดาวนะคะที่อุทยานแห่งชาติหาดลายัน
อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต นางสาววาสนาให้การกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุค่ะตัวเธอกับแฟนนุ่มและครอบครัวแล้วก็มีลูกน้องประมาณสิบคน
ก็เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติหาดลายันไปเคาน์ดาวน์กันที่หาดนี้นะคะ
กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเขามีกันอยู่ยี่สิบคนก็ตั้งวงปูเสืออยู่ริมหาด
ก็อยู่ใกล้ใกล้กันนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้นะคะ
ผู้หญิงในกลุ่มผู้ชายที่ตั้งวงอยู่ใกล้ใกล้ เขาเดินออกไปสูบบุรี
แล้วลูกจ้างที่ร้านเนี่ยไปจีบ แฟนนุ่มของเธอก็เลยเข้าไปต่อว่า อืม
แล้วก็ทางผู้ชายฝั่งนู้นก็ไม่พอใจ ก็เลยรุมชกต่อยกันค่ะ
แฟนเธอคือเข้าไปช่วยลูกน้องไง แล้วก็ถูกฝั่งนั้นที่เขามากันเกือบยี่สิบคนอะ
มารุมทำร้าย ทั้งกระทืบทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โห
แต่ว่าแฟนนุ่มของเธอหนักสุดเพราะว่าถูกแทง
แล้วถูกแทงเข้าที่คอด้านซ้าย แล้วก็ถูกแทงเข้าแบบทะลุปอดเลยอะ
บาดเจ็บสาหัสคนร้ายยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าด้วยนะคะ
มีทั้งมีดทั้งปืนเลย ถูกต้องค่ะพอก่อเหตุเสร็จก็แยกย้ายกันไป
คนเจ็บเขาก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลตัวเธอบอกว่า
ตอนที่คุณหมอกำลังช่วยเหลือแฟนนุ่มของเธอนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนกับว่าจะย้อนกลับไปรุมทำร้ายที่โรงพยาบาลทะหลางด้วยนะ
แต่ตำรวจสพทหลางมาระงับเหตุได้ก่อน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยหนีไป เธอเลยอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมา
ดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ
เขาก็วิ่งเล่นกับเด็กแปดขวบอยู่หน้าหาดพอวิ่งเล่นแล้วก็ผู้หญิง
นั้นก็ส่งยิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้แล้วก็ มันก็เป็นปกติใช่ไหมคะ
พี่ที่แบบเขาก็ยิ้มปกติแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นนะคะ
น่าจะเป็นแฟนของเขาเป็นแฟนของผู้หญิงคนนั้นอะ
วิ่งเข้ามาแบบต่อยแฟนต่อยเอ้ยต่อยลูกน้องแฟนหนู
แล้วก็แบบฟันศอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็แฟนหนูก็ตกใจนั่งอยู่กับหนู
ลุกขึ้นหนูก็ลุกขึ้นแฟนหนูไปบอก พี่ครับแบบไปพูดดีๆว่า
เอ้ยไม่อยากมีปัญหาอย่ามีปัญหาเลยครับเอ้ยโทษทีครับ
เขาต่อยแฟนหนูค่ะพี่พอเขาต่อยแฟนหนูแล้วก็
มันมีคนสักประมาณสิบกว่าคนประมาณสิบห้าสิบหกคนลงมา
แฟนหนูแล้วก็มันมีผู้ชายคนนั้นนะคะที่หนูจำหน้าได้แม่นๆเลย
กระโดดแล้วถือมีดอะค่ะกระโดดกระโดดแทงแฟนหนูที่คอบริเวณคอตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะคนเจ็บก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะนี่ค่ะ
ก็ยังพูดไม่ได้เลยอาการสาหัส
คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะถูกแทงที่คออะ

ใช่แล้วก็ที่ตัวด้วยที่ตัวเนี่ยทะลุปอดเลยนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพีรชาติป้อมบุญมีผู้กำกับสพเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต
ตอนนี้ผู้ต้องหาในคดีนี้มอบตัวแล้วสองคน
คือนายดะนุพลส่งศรีอายุยี่สิบเก้าปี
และนายสุริยะในตสินอายุยี่สิบปี
ก็ต้องดำเนินคดีค่ะข้อหาทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเช่นพยายามฆ่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอวันอังคารนี้นะคะจะสอบปากคำจะคุยกับคุณหมอด้วยว่าบาดแผลของคนเจ็บอะค่ะเป็นบาดแผลจากมีด
หรืออาวุธอื่นอะไรบ้าง
ถ้าคุณหมอบอกว่าเป็นมีดจริงก็จะแจ้งความเพิ่มเติมในข้อหาพยายามฆ่านะคะ
เพราะว่าจุดที่แทงมันจุดสำคัญเข้าคอเลยเข้าแบบทั้งปอดปอดด้วย